เอาล่ะมาปิดท้ายกันที่เรื่องข่าวข่าวของความเร็วกันหน่อย
กีฬาความเร็วในสัปดาห์หน้าอย่างเอเชีย
ครับสามสุดท้ายนะครับก็จะตัดสินแชมป์ประจำทวีปด้วยนะครับ
แล้วก็นักบิดไทยของเรานะครับก็แน่นอนนะครับลุ้นที่จะคว้าชัยในบ้านเกิดให้ได้นะครับ
ก็คือเขาจะมีศัพท์คำว่าแชมป์โฮมเรสนะครับแล้วก็เป็นรายการทิ้งทวนนะครับ
จริงๆวันปีนี้เนี่ยเราเราได้รับเกียรตินะครับจากเจ้าภาพก็คือประเทศไทยเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานเลี้ยงฉลองแชมป์ด้วยนะครับ

ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับจากผู้สนับสนุน
ซึ่งก็เป็น race ในฝันของแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตหลายคน
หรือบางคนอาจจะไม่รู้จักมอเตอร์สปอร์ต
ระดับโลกทั้งนั้นนะครับก็จะเดินทางมาที่ไทย
มันก็ทำให้กระแสมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันเติบโตแบบก้าวกระโดด

สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับที่น่าจับตาสำหรับนักแข่งไทยในรุ่นใหญ่
ก็คือรุ่นซุปเปอร์สปอร์ต หกร้อยซีซีนะครับก็มีเจ้าโฟร์รัฐพงศ์วิไลโรจน์
ได้ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับไปลองฟังเสียงหน่อยครับ
ผมเองก็จะมีพี่ฟิล์มคอยเป็นโค้ชแนะนำในเรื่องออกกำลังกาย
หรือว่าการขี่ในสนามนี้ก็มีเทคนิคเพิ่มขึ้นมาเรื่อยในแต่ละสนาม
ก็คิดว่าสนามสุดท้ายก็ค่อนข้างพร้อมครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ
ส่งสแตมอภิวัตวงธนานนท์ที่โลดแล่นอยู่ในศึกชิงแชมป์โลก
ที่สนามแห่งนี้นี่แหละครับเมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งเจ้าตัวก็หวังว่าจะทำผลงานให้ดีในสนามส่งท้ายปีในบ้านปีนี้ครับ
ก็สนามนี้ก็เตรียมพร้อมมาดีครับ
แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาจะทำผลงานให้ดีที่สุดในสนามสุดท้ายครับ
คัญนะครับในการพัฒนาฝีมือก่อนที่จะก้าวไปสู่การแข่งขันระดับโลกอย่าง
รายการใหญ่แบบนี้จะมาแข่งในประเทศไทยนะครับติดตามกันต่อได้
แล้วที่เห็นไปเมื่อสักครู่บัตรที่เข้าชมการแข่งขันถึงขอบสนามรายการนี้เนี่ย
คุณผู้ชมที่สนใจที่ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับ
คลิกเข้าไปเลยในแฟนเพจไทยรัฐไปลุ้นกันว่าต้องทำยังไง
เพราะมีกฎกติกาอยู่เดี๋ยวเราไปร่วมสนุกกันในแฟนเพจไทยรัฐได้นะครับ
ลุ้นรางวัลนะครับที่จะได้บัตรเข้าชมแบบฟรีเลย
ถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้โชคดี ครับติดตามกันได้นะครับ
แล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนช่วงหน้า
บันเทิงไทยรัฐกับสองสาวรออยู่แล้วนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ